ร้านรับซื้ออัญมณีแห่งหนึ่งนะคะอยู่ริมถนนเพชรเกษมย่านบางแคร์ค่ะ
คือคนร้ายเข้ามากันสามคนเป็นผู้ชายหมดเลยนะ
เอามีดมาด้วยเอาปืนมาด้วยเนี่ยนะคะมาบุกปล้นร้าน
ได้ทรัพย์สินรวมทั้งหมดมูลค่าห้าล้านบาท
นอกจากนี้ทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
ตำรวจสนเพชรเกษมพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปตรวจสอบร้านสิริชัยร้านนี้เนี่ยนะคะ
เป็นร้านที่อยู่ในตึกแถวริมถนนเพชรเกษม
อยู่แถวปากซอยเพชรเกษมหก
บริเวณด้านล่างเขาเปิดเป็นร้านรับซื้อ
และรับจำนำทองรูปภัณฑ์เครื่องเพชรและอัญมณีต่าง

อาศัยพาณิชย์อายุหกสิบปีแล้วนะคะ

พบว่าเจ้าของร้านได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
จากการสอบสวนเจ้าของร้านให้การเบื้องต้น
ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณแปดโมงขณะที่กำลังเปิดร้าน
เปิดอยู่คนเดียวค่ะมีคนร้ายเป็นผู้ชายมากันสามคน
คนแรกเนี่ยสวมเสื้อคลุมผ้าร่มสีดำใส่หมวกกันน็อกเต็มใบสีแดง
ใช้ผ้าปิดปากด้วยคนที่สองสวมเสื้อคลุมสีน้ำตาล
สวมหมวกกันน็อกคนที่สามสวมเสื้อคลุมสีออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อย
ไม่สวมหมวกกันน็อกคนนี้สามคนนี้ อาวุธที่เขาพกมาก็คือ
ปืนสั้นไม่ทราบขนาดแล้วก็มีมีดยาวประมาณหกนิ้วหนึ่งเล่มด้วย
เข้ามาตอนแรกมารุมทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านก่อนนะคะ
โดยใช้ด้ามปืนตีที่ศีรษะหลายครั้งจนเจ้าของร้านได้รับบาดเจ็บขณะที่
ตอนนั้นยืนอยู่ในเคาน์เตอร์หลังตู้โชว์สินค้าค่ะ
จากนั้นคนร้ายช่วยกันกวาดทรัพย์สินในตู้ออกไป
ส่วนใหญ่ก็เป็นของหลุดจำนำนะคะเป็นทรัพย์สินส่วนของของตัวเองบ้าง
ก็มีประกอบด้วยแหวนเพชรสร้อยข้อมือเพชรกำไรเพชรสร้อยคอเพชรจี้ต่าง

เงินสดเอาไปสามหมื่นรวมทั้งหมดประมาณสิบรายการ
พอสามคนเขาได้ทรัพย์สินไปแล้วเขาวิ่งหนีออกจากร้านไป
เจ้าของร้านตั้งสติได้รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจทันทีนะคะ
ตำรวจพอมาถึงที่เกิดเหตุนะคะ
พลตำรวจตรีสุคุณพรมยนต์
เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย
เปิดเผยว่าเบื้องต้นเจ้าของร้านได้รับบาดเจ็บ
ที่ใบหูด้านขวาก็คือมีอาการฉีก
เย็บแผลและอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
ซึ่งผู้เสียหายให้กันอย่างละเอียดว่าทรัพย์สินสิบรายการ
ประเมินมูลค่ารวมแล้ว ห้า ล้านบาท

บอกลักษณะชัดเจนมากเนี่ยนะคะ
อาวุธไม่ทราบขนาดหนึ่งกระบอกมีดหนึ่งเล่ม
ใช้รถจักรยานยนต์ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบยี่ห้อสองคัน
เป็นภาษณะในการหลบหนีข้อมูลที่ได้ทั้งหมดตอนนี้
ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาเส้นทางหลบหนี
เพื่อติดตามทั้งสามคนนี้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ